พื้นที่แรกที่จะพาไปดูเลยเนี่ยคือที่นครราชสีมาเพราะว่าตอนนี้มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหลายพื้นที่นะคะ
ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้วอย่างที่เขาใหญ่เนี่ยใครวางแผนไปเขาใหญ่ดูข่าวนี้เลยนะคะ
น้ำป่าทะลักแล้วเพราะว่าฝนตกหนักติดต่อกัน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ปิดสองทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทั้งจากฝั่งปากช่องแล้วก็ฝั่งปราจีนบุรีเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะฝนตกหนักติดต่อกันสองวันสองคืนสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ
น้ำป่าเขาใหญ่จากน้ำตกวังมะนาวพื้นที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ผากระดาษที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่อง
ไหลบ่าลงมาผ่านหมู่บ้านวังประดู่ท่วมถนนทางหลวงชนบทศูนย์สามห้าสองที่หมู่บ้านคลองเดือ
หมู่บ้านอุทุมพรพัฒนาแล้วก็แยกเข้าหมู่บ้านวังประดู่นะคะ
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะคะ
น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมหมู่บ้านโครงการเขาใหญ่วนาสวรรค์สิบหลังคาเรือน
ความสูงของน้ำเนี่ยแปดสิบเซนติเมตรแล้วนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกในรอบสิบห้าปีเลยนะ
สูงนะจะ สูงมากสิบแปดเอ่อแปดสิบเซนติเมตรนี่บางทีเด็กนี่คือมิดมิดหัวแล้วอะค่ะ
ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลยต้องมีการคอยอัปเดตสถานการณ์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถเปิดเส้นทางขึ้นหน้าด่านตรวจสารเจ้าพ่อ
ถนนเส้นทาง สองศูนย์เก้าศูนย์ ได้ ก็มีการลงคลิปภาพให้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ว่ากำลังเร่งเคลียร์เส้นทางน้ำที่ไหลเข้าท่วมถนนอยู่การทำงานก็เป็นไปอย่างยากลำบากอะค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะก็บอกว่ามีการสั่งปิดด่านเขาใหญ่ที่ฝั่งเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็ฝั่งอำเภอปากช่องนครราชศรีมาตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้ว
เพราะว่าฝนที่ตกลงมาบนเขาใหญ่ทั้งคืนเนี่ยมีทั้งต้นไม้ล้มขวางถนน
มีทั้งดินถล่มลงมาทับถนนกิโลเมตรที่ยี่สิบแปด
ฝั่งตำบลหมูศรีนะคะแล้วดินเนี่ยก็ไปปิดร่องน้ำ
ส่วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จะเปิดวันไหนตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเลยนะคะ
เดี๋ยวถ้าจะเปิดจะระบุแจ้งให้ฟังอีกครั้ง ค่ะ
น้ำป่าเขาใหญ่เนี่ยไหลท่วมบ้านเรือนชาวบ้านในอำเภอปากช่องด้วย
ตอนนี้หลายตำบลต้องอบพยพสิ่งของหนีน้ำท่วมฉับพลันกันแล้วนะคะ
แล้วก็นายอำเภอปากช่องก็รีบลงพื้นที่บ้านขนงพระกลาง

ตอนนี้มีบ้านเรือนเสียหายไปกว่า แปดสิบ หลังคาเรือนแล้ว
ระดับน้ำท่วมสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร

แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยด้วย
สั่งให้นำเรือท้องแบนไปช่วยเหลือชาวบ้าน

แล้วก็นำเข้ากล่องน้ำดื่มไปแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในเบื้องต้น
คือมาช่วงกลางดึกจนถึงเช้ามืดนะคะจริงปกติทุกปีเนี่ยมันก็ท่วมแหละ

แต่ปีนี้เนี่ยไหลทะลักเข้าบ้านเรือนอย่างรวดเร็วนะคะ
แทบจะไม่ทันเลยค่ะ